คุณผู้ชมค่ะกระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตกันอีกแล้วสำหรับข่าวนี้นะ
คือต้องบอกว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสงกรานแต่เราไม่ได้พักหรอกค่ะ
กับเรื่องรักเลิกของคนในวงการบันเทิงเพราะว่าเพจดังเจ๊มอยร้อย
เขาเปิดประเด็นเอาไว้แบบนี้อีกแล้วเขาบอกว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ
โพสต์ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมคอมเมนต์นี่แหละชี้เป้าเหลือเกิน
หลายคนคาดเดากันไปที่คู่โน้นทีคู่นี้ทีรวมไปถึงอีกหนึ่งคู่ค่ะ
นั่นก็คือคู่ของเบสรักวนีกับตรงตรงกฤษกร
โพสต์เนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ต้องรอหัวหน้าห้องง่ายมากหลายคนตอบแบบนี้
เพราะว่ามันมีข่าวหลายทีแล้วใช่ไหมล่ะอะไม่รอนานเราก็ไปสืบไปส่องในไอจี
ไปเช็คอย่างด่วนเลยค่ะประการแรกรูปคู่หายเฮ้ย
ใช่รูปคู่ตรงในไอจีของสาวเบสค่ะคุณผู้ชมค่ะหายหมดเกลี้ยง
อาจจะเป็นไปได้ แต่จริงก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวรักเลิกของคู่นี้ออกมาอยู่เป็นระยะ
แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ตรงเองเขาออกงานอีเวนต์
เขาก็ยังบอกกับพี่สื่อมวลชนอยู่เลยนะว่าความรักก็ราบรื่นดี
แต่ต่างคนเนี่ยต่างทำงานก็เลยไม่ได้เจอกันข่าวเมาส์ข่าวลืออะไรที่ถูกโยง
เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของเขาแน่นอนอะเรื่องราวมันจะเป็นยังไง
สัญญาณรักจะต่อติดไหมหรือจะขาดหายกันไปเลยต้องปูเสือรอดูกันแบบยาวนะ
คุณผู้ชมนะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการคาดเดาทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่มันก็อาจจะมีมูลบ้างเพราะว่าสาวเบสเขาก็อันฟอลโลคือคนเป็นแฟนกันทำไมจู่ๆถึง
Unfollow กันหลายคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้ แต่ใดๆเราเราก็อยากให้เขารักกันเหมือนเดิมนั่นแหละ